แสบกว่าค่ะวายร้ายค่ะคุณค่ะ

ปลาหินใส่คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนน
ชาวบ้านเดือดร้อนมากและที่สำคัญคุยกับเขาไม่รู้เรื่องด้วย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

มีนาคมที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุค่ะคุณ

เกิดอุบัติเหตุจากแก๊งลิงเสนนี่แหละ

ลิงเนี่ยมันคว่างก้อนหินลงมาบนถนน
แล้วคนที่โดนคือหลานชายของคุณพี่เขา

คือน้องเขาขับรถจักรยานยนต์ออกมา
แล้วก็โดนลิงคว่างก้อนหินใส่
มันทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม

ตอนนี้ทางนายกอบตลิพังทราบเรื่องแล้วนะคะ

เดี๋ยวจะซื้อเชือกมาทำสะพาน

จะได้แก้ปัญหาเรื่องที่ว่าลิงมันโมโห

ว่ามันสามารถ ทำสะพานสร้างได้ไหมหรือยังไง

เขาก็มีสะพานลิงแล้วข้าม

แล้วก็ประสานงานไปยังแผนก

ต้องว่ามันจะสามารถทำได้ไหมยังไงนะคะ

เดี๋ยวจะมีโอกาสสัญจรไปบนถนนทางหลวง
หมายเลขสี่หนึ่งหกสายตรังสตูน

รถใช้ถนนต้องอย่าใช้ความเร็วสูงเพราะว่าเดี๋ยวหินจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะจ๊ะระมัดระวังลิงป่าหิน
ไปด้วยยังหน่วยงานภาครัฐนะครับให้เร่งดูแลกันหน่อยเพราะประชา
ชนเขาเดือดร้อนจากเจ้าลิง โมโหแล้วไง ใช่โมโหลิงนิสัยไม่ดี